เป็นการเตือนว่าใครที่ขับรถอยู่แล้วของตก

ถ้าอยากได้จริงจอดข้างทางแล้วค่อยหยิบ
เพราะว่ามันจะเกิดเป็นอุบัติเหตุนะคะ
เดี๋ยวไปดูคลิปกันก่อนนะคะ
นี่เป็นคลิปจากกล้องหน้ารถ
คนที่เขาขับตามรถคันที่เกิดอุบัติเหตุ
ก็ขับตามกันมาดีเนี่ยค่ะ
สักครู่เนี่ยเบี่ยงซ้ายออกไป
แล้วก็ไปชนอะไรสักอย่างที่อยู่ข้างทาง
แล้วก็พลิกสองตลบลงมาจอดอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง

ถนนเนี่ยนะคะเหตุการณ์นี้หลังจากคนที่เขาขับรถตามมาเนี่ย
ประสบเหตุพอดีเขาก็ จอดเลยนะแล้วก็ลง ไปช่วยนะ เออโอ้โหเนี่ยฮะ
เนี่ยค่ะ โล่งนะ คือสรุปสุดท้ายแล้วในช่วงที่เขาได้ลงไปช่วย คือถนนมันก็โล่งนะ
เขาก็มีการพูดคุยกันเนี่ยนะคะซึ่งคนที่ขับรถปาเจโร่คันนี้
ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆ แล้วก็เดี๋ยว ช่วงหลังของคลิปเนี่ยจะเห็นว่าเขาเปิดประตู ครับ
แล้วก็ลงมายืนดูรถของตัวเองคนที่เข้าไปช่วยเหลือเขาก็มีการพูดคุย
สรุปแล้วสาเหตุคือเกิดจากคนขับรถปาเจโร่ทำของตก อืม
แล้วเอื้อมลงไปหยิบที่บริเวณด้านล่างเบาะด้านซ้ายคนนั่งอะ โอ้เอื้อมไกลอยู่
เอื้อมไกลอยู่พอเงยหน้าขึ้นมาอีกทีอ้าวข้างทางแล้ว ครับ
และสรุปสุดท้ายก็เป็นอุบัติเหตุแบบนี้นะคะแต่ถือว่าคนที่ขับรถคันนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆนะคะ
คนที่ได้ดูคลิปคลิปนี้ก็มีการแสดงความคิดเห็นหลากหลายก็บอกว่าขับรถเนี่ยต้องระมัดระวังจะก้มเก็บ
ในขณะที่ตัวเองเป็นคนขับเนี่ยไม่ควรจอดรถข้างทางก่อนดีไหมจะปลอดภัยที่สุดต่อตัวเองและคนอื่นด้วยนะคะ
บางคนก็บอกโชคดีมากเลยคนขับไม่บาดเจ็บอะไรซึ่งดูจากการพลิกหลายตลบน่าจะบาดเจ็บมากกว่านี้
อาจจะเป็นเพราะคนขับคาดเข็มขัดนิรภัยอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งข้อที่เตือนออกมาด้วย
ขับรถระวังอุบัติเหตุมากที่สุดก็คือคาดเข็มขัด
อีกอย่างหนึ่งคือเขาขับมาไม่ได้เร็วมาก ถ้าเร็วมากอาจจะแบบโอ้โหหมุนหลายตลบมากกว่านี้นะครับ ไม่ได้เร็วมากด้วย